จังหวัดสุดท้ายก่อนจะสิ้นสุดโครงการ เก้า คนละเก้า
ก็คือที่ลำปางพยาวรวมถึงไปสิ้นสุดที่เชียงรายนั่นเองนะคะ
ทีนี้บรรยากาศของคนที่มารอให้กำลังใจ

คนมารอให้กำลังใจแน่นขนาดเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศล่าสุด
กับคุณพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รอรายงานติดตามสถานการณ์มาจากจังหวัดลำปางนะคะ

ก็ได้วิ่งถึงจังหวัดลำปางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ท่ามกลางบรรยากาศที่ประชาชนชาวจังหวัดลำปาง
ให้การต้อนรับเป็นจำนวนมากในช่วงเย็นวันนี้ครับ
โดยบรรยากาศบริเวณก่อนทางเข้าโรงเรียนบ้านแม่เชียงรายบน
อำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางเป็นไปอย่างคึกคักนะครับ
ตูนบอดี้แลมวิ่งจากบ้านดงสามสิบอำเภอสามเงาจังหวัดตาก
ด้วยระยะทางวันนี้รวมแล้ว ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร
ถึงจุดพักเซตสุดท้ายเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นเขตจังหวัดลำปาง โดยการต้อนรับตูนบอดี้สแลม
มีประชาชนชาวจังหวัดลำปางออกมายืนรอให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก
และได้ตีกองปูจานะครับซึ่งเป็นกองพื้นเมือง
เพื่อเป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองที่มาถึง
พร้อมด้วยนางลำฟ้อนกายลายนะครับมารำต้อนรับอย่างเป็นกันเอง
โดยตูนบอดี้แลมได้ยกมือไหว้ขอขอบคุณทุกคนที่ออกมายืนรอ
เพื่อรอบริจาคสมทบทุนเงินช่วยเหลือเพื่อสิบเอ็ดโรงพยาบาลในครั้งนี้
ก่อนจะเข้าไปพักร่างกายที่จุดพักสุดท้ายครับ
รู้สึกดีใจค่ะที่ พี่ตูนมาถึง อำเภอแม่พริกเป็นเป็นอำเภอแรกที่พี่ตูนวิ่งมาถึงค่ะ
แล้วก็พวกพวกหนูก็ดีใจที่ได้ช่วยพี่ตูนก้าวไปอีกหนึ่งก้าวค่ะ
สู้นะคะพวกหนูเป็นกำลังใจให้ค่ะ
แหมน้อยพี่ตูนก็จะถึงจุดหมายแล้วนะเจ้า
หนูน้องพร้อมที่จะให้กำลังใจพี่ตูนทุกก้าวเจ้า

ขณะที่การวิ่งของตูนบอดี้แลมวันนี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่เวลาตีสามสี่สิบนาที
จากบ้านหมอเดียวตำบลไม้งามอำเภอเมืองจังหวัดตาก
ถึงโรงเรียนบ้านแม่เชียงรายบนอำเภอแม่พริกจังหวัดตาก
บอดี้แลมนะครับวิ่งทำความเร็วได้ตามปกติ

แม้ว่าเมื่อวันนี้จะหยุดพักการวิ่งหนึ่งวันเพื่อให้ทีมแพทย์ดูแลร่างกาย
และให้น้ำเกลือสองขวดเพื่อพักฟื้นจากการวิ่งติดต่อกันหลายวัน
และการวิ่งตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้นะครับถือว่าสภาพอากาศดีมากแล้วครับ
โดยทีมงานของเก้าคนละเก้าได้ปรับแผนการวิ่งให้ระยะทางแต่ละเซตสั้นลงด้วย
เนื่องจากเป็นทางลาดชันสลับเนินเขาทำให้การวิ่งในช่วงเช้าของตูนบอดี้สแลมนะครับ

ส่วนการวิ่งในเซตที่สามวันนี้นะครับจากอำเภอสามเงา
ซึ่งเป็นเขตรอยต่อจังหวัดตากเข้าเขตพื้นที่จังหวัดลำปาง
ด้วยระยะทาง สิบสอง กิโลเมตร มีชาวบ้านออกมาให้กำลังใจ
ตลอดข้างทางเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ถือว่าน้อยกว่าทุกวัน
เนื่องจากไม่ค่อยมีบ้านผู้คนแต่ตูนบอดี้แลม
ยังคงวิ่งด้วยสีหน้ายิ้มแย้มและทักทายชาวบ้านบางจุดที่ออกมาให้กำลังใจครับ
สำหรับการวิ่งทั้งสี่เซตของตูนบอดี้แลม
จากบ้านหมอเดียวอำเภอเมืองจังหวัดตาก
ถึงโรงเรียนบ้านแม่เชียงรายบนอำเภอแม่พริกจังหวัดตาก
รวมระยะทางวันนี้ก็ ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร
ถือว่าเป็นการเข้าเขตจังหวัดลำปางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งหากรวมระยะทางการวิ่งจากอำเภอเบตงจังหวัดยาลา
ล่าสุดตอนนี้วิ่งไปแล้ว หนึ่งพันแปดร้อยสาม กิโลเมตร
และมียอดบริจาคเพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศตอนนี้กว่า แปดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทแล้วครับ
สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับคาดว่าตูนคงจะวิ่งสี่เซตเหมือนเดิมครับ
เพื่อจะให้ถึงอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
และนี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของการวิ่งโครงการเก้าคนละเก้า
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดลำปางครับ